ซึ่งความเข้าใจผิดบวกกับวัฒนธรรมการกินที่ยังมีอยู่นะครับ
ก็ทำให้ความต้องการกินเนื้อสุนัขยังคงมีอยู่อย่างต่อเนื่อง
แล้วก็มีเพิ่มมากขึ้นในบางช่วงเวลา

ไปสืบหาต้นทางการค้าเนื้อสุนัขที่เวียดนาม
วันนี้ก็ได้ติดตามรถบรรทุกสุนัขนะครับ
ได้ไปพบกับลานสังหารสุนัขนับสิบชีวิต
ไปติดตามเรื่องนี้จากรายงานครับ
ทีมข่าวเดินทางต่อไปที่เมืองหวายดึก

เพื่อตามหาที่มาของเนื้อสุนัข
อาหารแสนวิเศษของคนเวียดนาม

นับสิบชีวิตมาส่งไว้ที่โกดัง

ไปชำแหละเพื่อขายต่อในท้องตลาด

นิดทำให้เราเห็นไม่ถนัดว่ากรงเหล็กที่บรรทุก
อยู่จริงหรือไม่ ทีมข่าว

เมื่อได้ยินเสียงร้องโหยหวนของสุนัขสัตว์เลี้ยงผู้ซื่อสัตย์ของมนุษย์
สุนัขที่ยังมีชีวิตถูกขายต่อในราคา หนึ่งร้อยสามสิบ บาทต่อกิโลกรัม
และเมื่อผ่านกรรมวิธีการเชื่อดแล้ว
เนื้อสุนัขสดที่ตลาดจะมีราคาเพิ่มขึ้นอีก สาม เท่าตัว
เราติดตามคนงานเข้าไปที่โรงเชือด
เพื่อเฝ้าดูลมหายใจสุดท้ายของสุนัข
ก่อนถูกแปรสภาพกลายเป็นเนื้อในตลาดสด
บ้านพักชั้นเดียวถูกจัดการพื้นที่ด้านหลังไว้เป็นลานสังหาร
สุนัขมากกว่า ยี่สิบ ชีวิต ถูกขังรวมไว้ในห้องขนาดเล็ก
ก่อนที่เพชรฆาตพร้อมไม้คมแฝกจะลงมือสังหารสุนัขทีละตัว
ร่างไร้วิญญาณถูกนำไปลวกน้ำร้อนถอนขนและเผาไฟกับกองฟาง
ก่อนที่คนงานจะนำมาแยกอวัยวะภายในออกจากเนื้อที่พร้อมขาย
เวียดนามจะทำการเชื่อดสุนัขขายวันต่อวัน เพราะเป็นเนื้อสัตว์ที่เน่าเสียได้ง่าย
โดยที่ตลาดจุ๊บเซินบริเวณชานเมืองฮานอย จะมีการขายเนื้อสุนัขเฉลี่ยวันละ ห้าสิบ ตัว
โดยเฉพาะในช่วงก่อนเทศกาลตรุษจีนความต้องการมีมากขึ้น
แต่วัตถุดิบเนื้อสุนัขมีไม่เพียงพอจึงต้องมีการขนส่ง
และนำเข้ามาจากประเทศเพื่อนบ้าน
ข้อมูลจากประเทศเวียดนามถูกส่งต่อให้อีกหนึ่งทีมข่าว
ที่พร้อมเดินหน้าสืบสวนอยู่ที่ประเทศไทย
เมนูเนื้อสุนัขที่เวียดนามมีความเชื่อมโยงกับประเทศไทยหรือไม่
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน